คุณผู้ชมค่ะมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูฝนกันแล้วค่ะ
ในระยะนี้นะคะจะมีพายุเข้ามาสลายตัวในประเทศเพื่อนบ้าน
ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับผลกระทบทางอ้อมนะคะ
โดยสัปดาห์หน้าค่ะเราคาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนค่ะ
พัดเข้ามาบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะแล้วไปสลายตัวบริเวณประเทศเวียดนาม
ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ค่ะ
ตกหนักบ้างในบางแห่งอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนได้เกือบทุกพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ
ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
และมีฝนตกหนักบางแห่งทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนทั้งสองฝั่งค่ะร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ทะเลฝั่งอันดามันคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนมากกว่าแดด
ตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะคะอาจทำให้เกิดปัญหาน้ำรอการระบายได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะก่อนหน้านี้โอ้โห
เราได้ยินข่าวนะคะมีพายุหลายลูกพัดเข้าถล่มสหรัฐค่ะ
แต่นี่ในบางพื้นที่นะคะทางตะวันตกของสหรัฐกลับต้องเผชิญกับ
ภัยแรงครั้งใหญ่โดยเฉพาะในรัฐโอเรกอนค่ะ
คุณผู้ชมเกิดจากอะไรปัญหาหลักก็คือความร้อนที่เพิ่มขึ้นจากโลกร้อนนั่นเองนะคะ
ทำให้น้ำระเหยดินหน้าแห้งนะคะทำให้เกิดเป็นภัยแรงในสหรัฐแบบนี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ